แม่ต้องมาร้องขอความเป็นธรรม
ลูกสาวอายุสิบเจ็ดเอง
ตำรวจมาครับตำรวจบอกมาจากสพเมืองกาลสิน
อุ้มตัวลูกสาวไปไปบังคับให้สารภาพ
แล้วก็จะแจ้งข้อหารักทรัพย์
ทั้งทั้งที่เยาวชนหญิงคนนี้นะครับ
ให้การปฏิเสธแม่กลัวสิ
ลูกสาวแม่จะได้รับอันตรายไหม
เติมที่สิบสอง
ปี
อีก
เอก
คุณผู้ชมครับคลิปนี้นะฮะเป็นหน้าบ้านแล้ว
ก็มีผู้ชายเดินเข้ามานะครับ
ถามหาเจ้าของบ้านนะครับ กล้องวงจรปิดบันทึกเหตุการณ์ช่วงเย็นของ
ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับคุณผู้ชมครับชายฉกรรจ์สามคน

ขับรถกระบะมาที่บ้านนางสาวนาตารี
อายุสิบเจ็ดปีครับเป็นนักเรียนชั้นมัธยม

อยู่ในพื้นที่ตะบนดงพยุง
อำเภอดอนจานจังหวัดกาลสินฮะ
โดยจะเห็นว่าผู้ชายที่สวมเสื้อสีส้มกางเกงสีกากี
ลงมาจากรถกระบะมาถ่ายรูปบ้านของชาวบ้าน
แล้วไปคุยกับชาวบ้านถามหาเจ้าของบ้านอย่างที่ผมบอกไปนะครับ
แล้วก็ตามไปควบคุมตัวนะครับ
นางสาวนาตารีถึงที่บ้านเลยนะ

แล้วไม่ได้แสดงบัตรประจำตัวตำรวจไม่แสดงหมายอะไรใดทั้งสิ้น
แล้วนำตัวไปที่สพเมืองกาลสินแจ้งข้อหารักทรัพย์
ไม่มีการบันทึกจับกลุ่มหรือส่งตัวให้พนักงานสอบสวน
แต่ปล่อยตัวกลับบ้านนะเพราะว่านางสาวนาตารีนั้นปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาครับ
นางสาวนาตารีเนี่ยเล่าบอกว่าชายชะ
พาขับรถกระบะอ้อมไปทางอื่นบังคับขู่เข็นให้เธอยอมรับ
ภาพว่าขโมยเงินของแม่ค้าขายแตงโมหมื่นกว่าบาท เธอยืนยันบอกเธอไม่ได้ทำแค่ขี่รถจักรยานยนต์ไปซื้อแตงโมแต่แม่ค้าขายแตงโมเนี่ยก็ขอให้ช่วยยกของวางท้ายรถเท่านั้นครับ ควบคุมตัวอยู่บนรถเนี่ย ผู้แสดงตัวว่าเป็นเจ้าที่ตำรวจเนี่ย

เขาพูดว่าถึงทำผิดไม่ทำผิด
หรือเอาไปก็รับสารภาพเอาเลย

เขาก็มีให้เซ็นชื่อแม่แล้วก็ชื่อหนู

ลงใบบัตรประชาชนที่ถ่ายเอกสารมาค่ะ

นางสุภาอายุสี่สิบแปดปีบอกว่า

ถูกชายชะกันที่อ้างตัวเป็นตำรวจเนี่ย
มากล่าวหาว่ารักทรัพย์แม่ค้าขายแตงโม
ในงานกาชาติหน้าศูนย์ราชการจังหวัดกาลสินเนี่ย
ลูกสาวฉันไม่ได้ทำลูกสาวฉันไม่ผิด

นะครับกลัวลูกสาวจะได้รับอันตรายกลัวจะไม่ปลอดภัย
ตอนนี้แม่กินไม่ได้นอนไม่หลับแล้วครับ